พาคุณผู้ชมไปดูเหตุไฟไหม้ปริศนาที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอในจังหวัดจันทบุรีนะคะ
เจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกเขาปวดหัวจริงเลยไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าอยู่อยู่เนี่ย
ไฟมันก็จุดติดขึ้นมาไม่มีคนจุดไม่ได้มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลยอยู่ไฟมันก็ไหม้ขึ้นมา
จนตอนนี้ไม่เป็นอหลับอนอนแล้วค่ะต้องเฝ้าดูตลอดเลยว่ามันจะไหม้ขึ้นมาอีกไหมติดตั้งกล้องวงจรปิดด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปเฝ้ากับเจ้าของบ้านเขาด้วยนะคุณ
อย่างช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยทีมข่าวเราก็เดินทางไปเฝ้ารอดูเหตุไฟไหม้ที่บ้านของนายเสถียรสังคธรรม
ซึ่งอยู่ในอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีอย่างต่อเนื่องนะคะ
ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ทีมข่าวก็เฝ้ารอดูเหตุการณ์นานกว่าสามชั่วโมงแล้วค่ะ
เพราะว่านายเสถียรเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นช่วงหลังฝนตก หนึ่งถึงสอง วัน
และในวันที่มีอากาศร้อนชื้น แต่ในช่วงกลางดึกเนี่ยยังไม่เคยเกิดขึ้น ซึ่งทีมข่าวเราก็รายงานมาเรื่อยๆนะบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรไฟยังไม่ได้ไหม้
ส่วนเมื่อวานนี้ ทีมข่าวก็เฝ้ารอดูเหตุไฟไหม้ตั้งแต่สายจนถึงค่ำรวมๆแล้วเนี่ยหมดเวลาไปนานกว่า เก้า ชั่วโมงนะคะ
แต่ก็ยังไม่มีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้น ด้านนายปติญญาพานิชอัตรานายอำเภอแก่งหางแมวก็เดินทางมาเยี่ยมครอบครัวของบ้านหลังแรกที่ประสบเหตุไฟไหม้ด้วย ก็เชื่อว่าเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่น่าจะมาจากการกระทำของคน ก็เลยอยากที่จะให้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้เนี่ยเข้ามาช่วยกันพิสูจน์หน่อยค่ะ ส่วนนายเสถียรสังคธรรมเจ้าของบ้านและครอบครัวก็ยังคงเฝ้าระวังเหตุไฟไหม้พร้อมกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ตลอดเวลา มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดในจุดที่เกิดเหตุ
ซึ่งรอบบ้านถ้าคุณผู้ชมดูนะคะเขาจะวางถังน้ำเอาไว้ทั่วพื้นที่เลย ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะลงพื้นที่ไปตรวจบ้านหลังเกิดเหตุซึ่งก็ต้องรอดูด้วยว่าจะมีความคืบหน้าหรือเปล่า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะมีรายงานมาให้ทราบนะคะว่าถ้ามีความคืบหน้าหรือว่ามีความกระจ่างอะไรเกิดขึ้น